หวังว่ากรมประมงจะสามารถชี้แจงให้สหภาพยุโรปเข้าใจไทยได้มากขึ้น
หลังจากที่ได้แก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายอย่างเต็มที่แล้วครับ
นายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยมองว่าการที่กรมประมงไปชี้แจงเรื่องการแก้ไขปัญหา
ประเด็นที่ยังมีความกังวลโดยเฉพาะเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
การขึ้นทะเบียนเรือและแผนปฏิบัติการประมงแห่งชาติ
ไทยได้ดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมและทำเต็มที่แล้ว
เทียมและปลาหมึกเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าสินค้ามีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ขณะที่ในส่วนของอาหารทะเลแปรรูปยังไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
และมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง
ข้อมูลจากส่วนราชการในจังหวัดน่านที่เก็บรวบรวมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
พบว่ามีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
เข้ามาดำเนินการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูพื้นที่เขาหัวโล้น
ในจังหวัดน่ารวมพื้นที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ไร่ในพื้นที่ หก อำเภอ
แต่จากการแปลงภาพถ่ายดาวเทียมพบว่า
ปลูกป่าเกือบทั้งหมดไม่มีต้นไม้ขึ้น
เนื่องจากการปลูกในแต่ละครั้งไม่มีการดูแลอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ชาวบ้านเผาทำลายเพื่อขยายพื้นที่ปลูกพืชเกษตรกรรม
ขณะที่งบประมาณการดูแลรักษาและการปลูกป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และพันธุ์และกรมป่าไม้ถูกตัดออก
จึงทำให้ไม่มีงบประมาณมาดูแล
ผู้ว่าการรัฐอัลเบอร์ต้าของแคนาดาประกาศภาวะฉุกเฉิน
หลังเกิดไฟป่าลุกลามเผาทำลายบ้านเรือนของประชาชนและอาคารต่าง
กว่า หนึ่งพันหกร้อย หลัง มีคำสั่งอพยพประชาชนกว่า แปดหมื่น คน
ซึ่งนับเป็นตัวเลขการอพยพประชาชนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภัยพิบัติของแคนาดา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเร่งควบคุมสถานการณ์
หลังจากที่ไฟป่ากำลังลุกลามอย่างรุนแรง
และล่าสุดก็เกิดกระแสลมแรงเป็นอุปสรรคต่อการดับ
จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บครับ